กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ

เดี๋ยวนี้ขโมยเขาไม่สนใจเรื่องเวลาแล้วล่ะ

แต่ว่าในช่วงที่คนไม่อยู่บ้านเนี่ย

แม้ว่าบ้านเช่าหลังนี้จะติดกล้องวงจร

แต่คนร้ายงัดบ้านเข้าไป

ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านกันก่อนครับ

ภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพไว้ได้
เราก็ไม่รู้นึกว่าคนนี้เป็นเจ้าของบ้านสิ

แต่จริงคนนี้เป็นโจรเป็นผู้ร้าย

เข้ามาบรื้อค้นทรัพย์สินอย่างใจเย็น
ก่อนที่จะขโมยทรัพย์สินไปหลายรายการ

รวมมูลค่าทรัพย์สินกว่า ห้าหมื่น บาทนะครับ

ไปพร้อมกับล็อกประตูบ้านให้กับผู้เสียหายด้วย

นางสาวหนึ่งธิดาคำมุงคุณอายุสิบเก้าปี
เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณเก้านาฬิกา
ของวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา
วันนั้นเธอเพิ่งจะไปทำงานเป็นวันแรก
ที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งในตัวเมืองขอนแก่น
ปกติจะพักอาศัยอยู่ที่บ้านตลอดเลยนะ
หลังเลิกงานได้เดินทางกลับมาถึงบ้าน
ตกใจครับเพราะพบว่ามีร่องรอยการถูกรื้อค้น

มาตรวจดูกล้องวงจรปิดภายในบ้าน
ก็พบว่าคนร้ายเป็นชายรูปร่างสูงใหญ่
อายุน่าจะประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
เสื้อยืดและกางเกงขาสามส่วน
สะพายกระเป๋าเป้แล้วก็สวมแว่นตาดำนะครับ
แต่ว่าพอเข้ามาอยู่ในบ้านนี้อยู่ในห้องนี้

ภาพจากกล้องก็เลยบันทึกไว้ได้อย่างชัดเจนนะครับ
จากนั้นผู้เสียหายก็นำคลิปจากกล้องวงจรปิด
ซึ่งตำรวจบอกว่าเห็นใบหน้าคนร้ายชัดเจนแบบนี้
ก็จะรีบลงพื้นที่หาเบาะแสเพิ่มเติม
เร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้
โดยผู้เสียหายได้ฝากเตือนภัยนะครับว่าหากจะออกจากบ้าน
ให้ปิดล็อกประตูหน้าต่างให้เรียบร้อย
เพื่อไม่ให้โจรงัดบ้านเข้ามาก่อเหตุได้โดยง่าย
และเธอติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ในบ้าน
ก็สามารถจับภาพคนร้ายไว้ได้อย่างชัดเจนแบบนี้
ยังสงสัยนะว่าคนร้ายน่าจะรู้ความเคลื่อนไหวของเธอ
เพราะทุกวันเช้าถึงเย็นเธอก็จะอยู่บ้าน
เธอยังไม่ได้ออกไปทำงานใช่ไหมแต่วันที่ขโมยเข้าบ้านเนี่ย
เธอเพิ่งจะได้รับงานที่ร้านสะดวกซื้อเอง

ค่ะก็เลยเหมือนกับน่าจะรู้ว่าเอ๊ะเนี่ยวันนี้ไม่อยู่
ก็เลยมาก่อเหตุแบบนี้เนี่ยนะคะ